แล้วช่วงนี้ก็อากาศร้อนด้วยคุณผู้ชมนะ
หลายคนเดินออกไปโอ้ร้อนร้อนมากร้อนไม้ร้อนมอดร้อนไหม้
ก็ทำให้ไม่ใช่มีปัญหาแค่เรานะ
เกษตรกรอย่างนี้ช่วงนี้แหลงทำนงทำนาไม่ได้
ก็เลยหันมาปลูกแตงกวาทดแทนเป็นรายได้เสริมค่ะ
มากันที่หมู่ที่สี่ตำบลงิ้วอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาจ้า
มาพบกับนางมานัดตาดไทยสงศ์อายุห้าสิบสามปี
เป็นเกษตรกรที่บ้านจอมศรีเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้โอ้โหสถานการณ์ภัยแรง
แล้วก็โรคระบาดเนี่ยส่งผลกระทบกับตัวเขามากเลย
ทำให้เขาไม่สามารถไปทำการปลูกข้าวได้
แล้วก็ต้องหันไป ประกอบอาชีพ เสริมแทน บวบกับแตงแตงกวา
หารายได้มาจุนเจือครอบครัวนะคะ
เนื่องจากว่าปลูกข้าวไม่ได้แล้วหน้าแรงแล้วอย่างนี้
ทำอะไรดีก็อาชีพเสริมที่ว่านี้ก็เลยตัดสินใจ
ปลูกแตงกวาบนพื้นที่นาจำนวนสองไร่
แล้วการปลูกแตงกวานี่ก็ใช้ระบบน้ำหยดด้วย
คือลงทุนเนี่ยก็ต้องมีทุนนะเวลาทำอะไรต้องลงทุน ลงทุนไปกว่า สี่หมื่น บาทเลยนะคะ แต่ใช้ระยะเวลาในการปลูกอะเพียงแค่ สี่สิบห้า วันเท่านั้นสำหรับ แตงกวาก็คือ ใช่ อืม อืม
สามารถเก็บผลผลิตออกไปจำหน่ายได้แล้ว
ประมาณนี้ก็คือเก็บผลผลิตขายได้แล้วอะค่ะ
แล้ว ก็ส่งขายตามตลาดในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาด้วย ส่ง ขายใน ตลาดคุณราคา กิโลกรัม ในการขายเนี่ยนะ กิโลกรัมละสิบ บาท แต่วันหนึ่ง อะเขา ปลูกในพื้นที่สองไร่นะแตงกวาเนี่ยส่งครับมัน ถึงเขาไม่ได้ใช้เคมี มันก็มา ซื้อ อันนี้ ส่งไหนแล้ว ส่งตลาด ทั่วไทยจ้ะอืม
วันหนึ่งประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยกิโลกรัม
กิโลกรัมละสิบบาทอะทำให้วันนึงเนี่ยสร้าง รายได้ ประมาณ แปดพัน ปกติ ตลาดสองพะโล
ถึงเก้าพัน บาท ดีนะคุณ รายได้ดีอะ ก็ถือว่าดีนะ
กวามันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งวิธีการการลดน้ำเนี่ยสำคัญ
คือมันเป็นพืชที่ต้องการน้ำแหละแต่ถ้าไปลดน้ำบ่อยเดี๋ยวมันลากมันเน่า

เป็นระบบน้ำหยดที่เขาลงทุนไปอย่างที่บอกแหละว่าลงทุนไปกับการเนี่ยทำไร่แตงกวาแบบนี้นะ
ประมาณสี่หมื่นบาทคือเดือนหนึ่งเก็บผลผลิต ได้ทั้งหมดยี่สิบวัน น้อง ปลาทั่วไทยจ้ะ
รวมแล้วก็ประมาณ เก้าถึงสิบ ตันน่ะคุณ หลังจากหักต้นทุนที่ลงทุนไปนี่กำไรต่อเดือนเยอะนะคะ ห้าหมื่น เยอะนะ
บาทน่ะถือว่ารายได้ดีมากเลยนะ
ใครอยากจะมีรายได้ดีลองเอาวิธีของคุณพี่เขาไปปรับใช้กันดูได้นะ
ในช่วงที่ปัญหาภัยแรงแบบนี้พืชบางชนิดปลูกได้บางชนิดปลูกไม่ได้
ก็ลองศึกษาหาข้อมูลกันดูนะคะ